คลิปที่ตอนนี้ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ว่าร่างทรงพยูนมาเรียม
ดิฉันฟังแล้วปวดตับเอาจริง ค่ะ
คือมาเรียมเขาตายไปแล้ว

ที่พยูนน้อยตายไป
แต่ทีนี้มีคลิปเผยแพร่ออกมาแล้วเขียนแบบว่า

ทำพิธีฟ้อนรำบูชาเทพเจ้าพยูนแห่งท้องทะเลกันอยู่

แล้วคนในโลกโซเชียลก็ด่าเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นร่างทรงพยูน
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันซะหน่อยนะฮะ
หลังจากชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้ซึ่ง
ความยาวกว่า สอง นาที ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก เพราะคิดไม่ถึงว่าพยูนน้อยมาเรียมจะมาเข้าทรงคนได้ จนมีชาวเน็ตบางคนเชื่อว่าเมื่อมีร่างทรงมาเรียมได้ ต่อไปเดี๋ยวก็จะมีร่างทรงแพนด้าช่วง
ช่วง เขาแสดงความคิดเห็นกันมาแบบนี้แต่คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ข้องใจเหมือนกัน
ก็อยากจะตรวจสอบปรากฏว่าคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม
เป็นคลิปเก่าที่โลกโซเชียลเคยเผยแพร่มาแล้วตั้งแต่ สี่ ปีก่อน
และไม่ใช่เป็นการเข้าทรงมาเรียมมาเรียมไม่ได้มาเข้าร่างทรง

แต่ว่าเป็นร่างทรงพญานาค
ขอเทพขอบูชาพญานาคตามปกติแหละครับก็เป็นความเชื่อ
ทีนี้ก็คลายความสงสัยของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ
และคลายความสงสัยของโลกโซเชียลว่า

และสองไม่ใช่เป็นร่างทรงมาเหลี่ยม